ตื่นแล้วก็ทำมาหากินเนาะ
บางทีเงินน่ะรู้ว่ารวย
แต่ก็ต้องทำงานหน่อยเนาะ

อย่าอย่าอย่าคิดแม้กระทั่งวิจารณ์

เราต้องเป็นอย่างนี้น้องๆรุ่นใหม่ คุณใช้คำว่าอะไรคุณพูดอะไรเมื่อกี้อะไร
คุณหลุดปากอะไรเมื่อกี้ ไม่เขาบอกว่าพี่อะแบบหลับอยู่แป๊บนึงหลับอยู่พักแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาไม่ใช่พูดหลุดคำว่าอะไรจำได้
ไม่พิธีกรระดับประเทศอย่างนี้อย่าวิพากษ์วิจารณ์แต่วันหนึ่งเรา

ยังเป็นเหมือนเขาไม่ได้ ไม่มีใครไปเรียก หลับ ไม่เป็น